เตรียมพร้อมรับมือกับพายุใต้ฝุ่นเมกี
ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะไต้หวันในวันพรุ่งนี้
เที่ยงโดยประมาณนะคะซึ่งคาดว่าพายุลูกนี้ค่ะ
จะทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรง
แล้วก็บางพื้นที่อาจจะเกิดน้ำท่วมสูง
ถึงประมาณเก้าสิบเซนติเมตรรวมถึงเหตุดินถล่มด้วย
ชาวประมงในมณฑลทางตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวันค่ะ
ต่างเร่งผูกเรือเข้ากับท่าเทียบเรืออย่างแน่นหนานะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับฝนที่คาดว่าจะตกอย่างหนัก
แล้วก็ลมกระโชกแรงจากอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นเมกี
โดยเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันรายงานว่า
ศูนย์กลางของพายุไต้ฝุ่นเมกีอยู่ห่างจากมณฑลหัวเหลียน
ทางตะวันออกของไต้หวันประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร
และกำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็ว ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะพัดเข้าสู่เกาะไต้หวันในช่วงเที่ยงของวันพรุ่งนี้
โดยไต้ฝุ่นเมกีค่ะมีกำลังลมถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมสูงเกือบเก้าสิบเซนติเมตร
มณฑลอี้หลานแล้วก็หัวเหลียน
แล้วก็อาจจะเกิดให้ทำให้เกิดดินถล่มด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันได้ระดมทหารกว่า สามหมื่นห้าพัน นาย
พร้อมยานยนต์ภาคพื้นดินเกือบ สามพันเจ็ดร้อย คัน

เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ภัยในพื้นที่
คาดว่าจะได้รับความเสียหายจากไต้ฝุ่นเมกี
พร้อมกับประกาศเปิดค่ายทหารกว่า เก้าสิบสอง แห่งทั่วประเทศ

ขณะที่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทางการไต้หวันก็ได้ประกาศอพยพนักท่องเที่ยวกว่า

ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะไต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ